มาดูที่เรื่องของพระเมาเหล้ากันบ้าง
พระเมาเหล้าสุราเมระยะปะทะโซดา
เรื่องนี้นั่งเมาอยู่ที่บขศเลยนะคะ
เมาอ้อแอคอตกเลยพอมีชาวบ้านเดินเข้าไปถามว่าเฮ้ย

พระตอบว่าเฮ้ยไม่เมาแค่จิ๊บจิ๊บลองดูค่ะ
เนี่ยค่ะมาจากขอนแก่นจะไปไหนอะก็ตอบไม่ได้นั่งคอตกเมาอยู่แบบนี้แหละค่ะ
มีสบงมีจีวรพาดตัวอยู่แบบนี้สภาพอย่าง
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมนี่คือหลวงพี่ท่านหนึ่งทราบ
ว่าเป็นหลวงพี่แบบโอ้โหวัยสักห้าสิบเก้าปีเป็นสายธรรมยุทธ์ด้วยนะคะเหมือนกับบวชมายี่สิบเอ็ดพรรษาแล้วแหละ
ชีพจรลงเท้านั่งรถจากขอนแก่นจะไปบุรีรัมย์สุดท้ายจบที่การเมาอยู่บขสแบบนี้ตำรวจสภ.เมืองบุรีรัมย์เข้ารวบตัวเอาไว้ได้ในสภาพเมาก่อนจะมีการควบคุมตัวไปที่โรงพักกันนะคะ
สอบถามทราบว่าพระรูปนี้พระรูปนี้คือพระอภิเดชก็เดินทางจะไปจุดหมายปลายทางไหนไม่รู้นะ
เพราะว่าตอบไม่ได้สติก็ไม่มีแต่บอกแค่ว่าไม่ได้เมาไม่ได้เมาผมไม่ได้เมาแค่จิ๊บจิ๊บเองแต่สภาพคือเดินตัวเอียงไม่ไหวแล้วนะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะแล้วก็หลังรวบตัวได้แล้วเนี่ยปรากฏว่าผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามนายท่า
ในท่าบริเวณตัวบขสนี่แหละนายสมศักดิ์เล่าให้ฟังบอกว่าจะเห็นพระรูปนี้เป็นประจำเลย
ชอบนั่งรถบัสไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้แล้วก็นั่งดื่มอยู่ในบขสเป็นประจำ
ที่ผ่านมาไม่ค่อยสนใจแต่ว่าระยะหลังเห็นเริ่มเมาหนักทนไม่ไหว
มันเช้าโฉวงการผ้าเหลืองเหลือเกินเสื่อมเสียศาสนา
ก็เลยเหมือนกับแจ้งตำรวจเข้ามารวบตัวเอาไว้ได้
ลองฟังเสียงนายท่าหน่อยค่ะ
หลวงพี่อาจารย์แกจะไปไหน จะไปทั่วครับแล้วแต่แกอยากไปไปขอนแก่นไปขอนไทยไปเจอทุกที่ครับ ครับไปไหนครับแล้วแกขอมาสักสามสี่วันแล้วแกก็หายไป ไปจะไปทุกที่ นี่ค่ะเมาไปทุกที่จุดเริ่มต้นคือเมาสุรา

คือตำรวจเนี่ยพาตัวไปที่โรงพัก

แล้วก็เดี๋ยวไปดำเนินคดีอยู่ในช่วงของแบบระหว่างรอศึก
แล้วก็แบบพาตัวมาที่วัดเพื่อที่จะศึกอะค่ะ
แต่ระหว่างที่รอศึกอยู่ดีๆปรากฏว่า

แอบหนีไปไหนไม่รู้ค่ะหลบหนีไปแล้วนะคะล่าสุดที่บุรีรัมย์ปรากฏว่าท่านนี้ล่องหนไปแล้วหาตัวไม่เจอด้วยนอกจากจะเมาแล้วเนี่ยตอนนี้ล่าสุดหาตัวไม่
ด้วยยังไงชาวบ้านหรือว่าเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆวอนตามตัวหน่อยแล้วกันนะคะนอกจากจะเมาแอแบบนี้แล้วล่าสุดหายตัว
ตามตัวไม่ได้ศึกก็ไม่ได้ศึกดำเนินคดีก็ไม่ได้ดำเนินคดี
หวังว่าจะตามตัวให้เร็วที่สุดนะคะ ครับ